ดูการใช้หลักโหราศาสตร์ในการวิเคราะห์
ทั้งเรื่องราวองค์ประกอบของอวัยวะบนใบหน้า
ทั้งเรื่องอักษรต้นของชื่อ
เราก็ไปตรวจสอบกันค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปเลยนะคะ
ไปที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ไปถึงแล้วเราก็ต้องการความรู้ต้องการข้อมูล
ก็นี่แหละค่ะสมาคมอยู่แถววัดสมณัฐราชวรวิหารนะคะ
เป็นอาจารย์ประจำวิชาห่วงจุ้ย
เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับทางหลักโหราศาสต
ทางฮวงจุ้ยมานานกว่า สิบห้า ปี
ไปถึงทีมข่าวก็เห็นเลยค่ะอาจารย์กำลังสอนลูกศิษย์อยู่
ลูกศิษย์ก็มาเรียนจากอาจารย์
แต่ทีนี้พออาจารย์พักสอน

อาจารย์คะรบกวนช่วยดูให้หน่อย
แล้วลองวิเคราะห์ให้หน่อยได้ไหมครับอาจารย์

เฮ้งว่าหน้าตาเป็นยังไง
ทีนี้อาจารย์ก็รับมาดู

คุณครูดูมีรอยยิ้มที่จริงใจ

ส่วนคิ้วที่เป็นรูปทรงโค้งเนี่ยนะคะ
หมายถึงเป็นคนที่เก็บความลับเก่ง

จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
เดี๋ยวฟังเสียงอาจารย์พูดตอนนี้กันนะคะ ครูปรีชานะคะ จริงๆ แก้มอ้วนนะคะ มีตังหน้าผากกว้างฉลาดเฉลียวนะคะ แต่รอยยิ้มจริงใจนะคะ แต่ดูดีๆสิคะ คิ้วโก่งนะคะ คิ้วตรงนี่คนซื่อ คิ้วโก่งนี่คนมีเล่ห์ในในชีวิตเหมือนกันนะคะ คิดอะไรนี่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยม คิดอะไรต้องมีเล่ห์ในนิดนึงอะค่ะค่ะ ถึงจะ
ถึงจะคิดไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียว แต่ถามว่าโงเ่เฮงของอาจารย์ปรีชาเป็นยังไงนะคะ
ก็เป็นคนหัวล้านเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนฉลาด
ทำอะไรนี่ต้องใช้ความคิดใช้อะไรรอบคอบนิดนึงนะคะ
แล้วก็ถามว่า ข้อเสียนะคะ
ข้อดีคืออาจารย์พูดว่าแก้มใหญ่มีเงินมีทรัพย์
ข้อเสียคือคิ้วคิ้วมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ คิ้วมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะคะ

แต่ลักษณะคำพูดนะคะคำพูดก็เป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะ
เราถ้าเขามีความลับอะไรก็เก็บแน่นเก็บสนิทนะคะ
ก็เป็นการเวลาพูดจาอะไรอย่างนี้นะคะ
ลักษณะการพูดเนี่ยเก็บความรู้สึกค่ะ
คิ้วของครูปรีชาเห็นไหมคะ จะเป็นคิ้วโค้งนะคะ
คิ้วโค้งนี่มีเล่ห์เหลี่ยมมีมีมีมีแผนทำอะไรมีแผนนะคะมีแผนกว่า
อันนี้เราหมายถึงภาพรวมโดยทั่วไปนะ

คุณน้ำแข็งเวลาให้ช่างแต่งหน้าเขาเขียนคิ้วให้ก็อย่าไปโก่งมาก

อันนี้เขาบอกว่ามันก็ทำได้เหมือนกันเป็นการแก้ไงคุณ
นี่พอหลังจากดูโงเห้งของครูปรีชาไปแล้ว

คือหลังจากที่อาจารย์ดูแล้วเนี่ยอาจารย์เขาก็วิเคราะห์ค่ะ
บอกว่าคิ้วของหมวดจรูนเนี่ยทรงก็จะเป็นทรงตรง
ตรงนี้บอกได้ว่าเป็นคนซื่อสัตว์แล้วก็มีแววตาที่จริงใจ
ออกแนวบ้านอาจจะไม่ได้ทันเล่เหลี่ยมคนนัก
แต่ถ้าเกิดว่าดูให้ดีเนี่ยจะสังเกตได้ว่า
ตาของหมวดจรูนสองข้างไม่เท่ากันนะคะ
ดูผิวเผินนะคะ หมวดจรูญเป็นคนซื่อนะคะ
แววตาซื่อเอ่อเอ่อลักษณะรวมๆอะนะคะ
นิ่งๆซื่อๆเหมือนคนเราเราจะเรียกภาษาไทยเราเรียกว่าคนบ้านๆ
ใช่ไหมคะ แต่ดูให้ลึกๆนะคะ
เขาตาเอกตาเอกบางทีก็ไม่จริงใจกับคนนะคะ
แล้วก็ข้อเสียนะคะบางทีดูดูดีๆนะคะ
หน้าเอียงนิดนึงเหมือนกันนะคะ
คนหน้าลักษณะรูปหน้าโครงหน้าตรงเนี่ย

โครงหน้าเอียงนี่ก็ก็มีความมีความมีความลับนิดนึงนะคะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ให้คะแนนสองคนเท่าๆกันนะคะ
ในความดีของของหมวดจรูนนะคะ

ก็เหมือนเป็นคนซื่อนะคะดูแววตาก็
ดูแววตาก็เหมือนซื่อจริงใจ
แต่ลักษณะลูกตาเหมือนคนมีเล่ห์เหมือนกันนะคะ
แล้วก็โครงหน้าก็เบี้ยวนิดนึงนะคะ

พูดอะไรก็พูดแบบไม่ได้ไม่ได้พูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะคะ

เพราะฉะนั้นก็จะมีความลับด้วย
คิ้วของหมวดจรูนเนี่ยตรงนะคะ
คิ้วซื่อกว่าแต่ว่าคิ้วแตกนะคะ
สรุปแล้วดูมีความลับทั้งคู่
อาจจะเป็นความลับหรือว่าเป็นเรื่องของพยานสำคัญที่ทั้งคู่ก็บอกว่าจะมีไว้ในชั้นศาลไง
มันก็ถือว่าเป็นความลับไม่ได้ว่าหมายถึงว่าเป็นเรื่องไม่ดี
นอกจากเรื่องของโงเห้งแล้วนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูเรื่องตัวอักษรในชื่อกันบ้างดีกว่าค่ะ
อาจารย์ก็มีการนำพยาชนะตัวแรกของชื่อเนี่ยมาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ของพม่านะ ครับ
พบว่าอย่างของฝั่งคุณครูเนี่ยปอปลา บอกว่าปีนี้เป็นคนมีชื่อเสียง มีเกียรติยศอืม
แต่คำสุดท้ายที่อาจารย์วิเคราะห์น่าสนใจอาจารย์บอกว่าแต่ไม่มีโอกาสได้เงิน
อาจารย์บอกแบบนี้ ส่วนทางด้านอักษรจอจาน ก็บอกว่าจอจานเนี่ยนะคะ ตกหลุมขุมทรัพย์ มีโอกาสได้ใช้เงิน ครับ อืม
แต่กว่าจะได้ใช้เงินเนี่ยโอ้โหต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆเยอะเลยนะคะ
จอจานเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์พม่านะคะ เราจะเรียกว่าจอจานเนี่ยเป็นดาวขุมทรัพย์นะคะ
ตกหลุมขุมทรัพย์ดาวอังคารนี่ตกหลุมขุมทรัพย์ได้เงินได้ทรัพย์แต่มันต้องตกหลุมไงคะ
ต้องถูกบีบถูกบังคับ เช่นคนบางคนเนี่ยถูกบังคับให้เซ็นค้ำประกันหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เขาเรียกว่าถูกบังคับ ทีนี้เงินที่ได้มากว่าจะได้มาต้องถูกบีบถูกบังคับใช่ไหมคะ
แต่ตกหลุมขุมทรัพย์ไหมตกหลุมขุมทรัพย์แน่นอนนะคะ มีโอกาสได้เงินนะคะ
แต่ถามว่าแล้วปอปลาล่ะปอปลาเป็นดาวอธิบดีมีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่องมีเกียรติ
เช่นว่าคนบางคนนี่ได้แม่ดีเด่น ได้โล่ได้อะไรเงี้ยได้ตังค์ไหมไม่ได้ตังค์นะคะ
เพราะฉะนั้นปอปลาเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์นะคะ
ตอบว่าคุณได้เป็นดาวอธิบดี มีชื่อเสียงมีเกียรติมีกล่อง แต่มีโอกาสที่จะยังไม่ได้ตังค์ค่ะ

แต่ถ้าคดีนี้ยืดเยื้อไปไม่แน่นะคะค่ะ

ถ้าปีหกสอง ปีหกสองปอปลานี่เป็นดาวราชาโชค เธอจะได้เงินเปล่าๆ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้จบลงตัวนะคะ จอจานได้เงินค่ะ

ใช่ค่ะถ้าอย่างปีนี้อย่างที่บอกว่าจอจานได้เงินปปลาอาจจะได้กล่องได้โล่ไม่ได้เงิน

ใช่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นจากจูมไหม
คือทั้งปีนี้ปีหน้าเนี่ยชื่อผมเนี่ยไม่มีทั้งจอจานปอปลาเลย
เดี๋ยวรอปีหกสามก็ได้
เราก็ลองลองดูนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเป็นการวิเคราะห์นะฮะอ่า
ประกอบกับข่าวให้ท่านดูนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ที่จะอยู่ในสำนวนของตำรวจนะครับ